คุณผู้ชมเคยเห็นบ้านที่หรูขนาดไหน

มีหัวรถไฟอยู่อยู่ใน บ้านไหม เดี๋ยวก่อนนะ หัวรถไฟ

เอาไปตกแต่งไว้อย่างนี้เหรอ

โอ้โห โอ้ย เอาไว้ถ่ายหนังเปล่า เออนี่

เป็นบ้านพักเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้าตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกา

เป็นเจ้าของบ้านอายุแค่สามสิบสามปีเองนะ

คือการมาตรวจครั้งนี้เนี่ย

ตรีพันธนะนุชนาธครับมาเลย

คือลักษณะรถคันนั้นมันคล้ายๆกับรถทูตอะคุณผู้ชม

แต่คันนี้ดูข้างหน้าตกแต่ง

ซึ่งเป็นรถตำรวจจริงหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ

แล้วก็มีเครื่องแบบทหารตำรวจในอาคารแห่งนี้ด้วยเดี๋ยวจะได้เห็นกัน

ทีนี้ครับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเขาไปขออำนาจศาลธัญบุรี

ยี่ห้ออะไร เออ โอ้รถ พวงมาลัยพวงมาลัยซ้ายเหรอ มีไหมมีบอก เออพวงมาลัยซ้ายด้วย เออครับ คุณผู้ชมรู้จักไหม คุณผู้ชมรู้จักไหมถ้ารถนี้ยี่ห้ออะไรบอกมาหน่อยฮะ
คือไม่เคยเห็นขับในประเทศไทยเลยนะ คันแบบนี้นะ นี่ตำรวจก็มาชี้ให้ดูเอ๊ะรถอะไรกันก็สงสัยกัน ครับ อืม
แต่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปขออำนาจศาลธัญบุรีออกหมายค้นบ้านหลังนี้นะ
แต่ไม่ได้รับอนุมัติครับก็เลยเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวที่บ้านหลังนี้อยู่ตลอดเลย
ทีนี้มันมีรถยนต์ขับออกมาตำรวจก็เลยขอตรวจค้นไปเจอเอาละ
เจอสุราหนีภาษีหลายรายการครับก็เลยยึด ไว้ ครับ
ไปจับกลุ่มนายสามารถทิพวรรณและนายอานัมอารี

ส่วนผลการตรวจบ้านหลังนี้ครับยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่คาดว่ามันจะมีช่องลับมีช่องลับในบ้าน
และน่าจะขนของออกไปหมดละ
มีการขยายผลเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินและบ้าน
บนเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ครับมีอาคารสี่หลัง
แล้วก็ไปพบเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นหัวรถไฟฟ้า
หัวรถไฟเนี่ยคุณผู้ชมเป็นรถไฟฟ้าจำลองนะ

ทีแรกตอนที่ดอมบอกหัวรถไฟเราก็นึกว่าหัวรถไฟปุ้นๆฉึกฉักใช่ไหม

แต่ต่อให้จำลองก็ราคาเท่าไหร่ล่ะ

เป็นบริษัทซื้อขายอาวุธที่ปิดกิจการไปแล้วนะ
จากสองบริษัทนี้อย่างไรครับ
อันเป็นเท็จในการออกเอกสารทางราชการ

ซึ่งมีหมายจับอยู่ที่อำเภอปานาเระจังหวัดนราธิวาสครับ
คือสัญชาติวานูอาตูแล้วก็สัญชาติจีน
ผิดปกติครับแบบนี้ตำรวจต้องตรวจสอบว่า

บอกว่ารถแบบนี้ที่เกาหลีวิ่งเยอะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออะไร